ก็มีงานใหญ่แต่งานใหญ่นี้มีเรื่องสลด
ช่วงที่ผ่านมานี้เขามาแข่งเจสสกีชิงแชมป์โลกกันที่พัทยานะ
แต่คุณผู้ชมครับเรื่องสลดที่ผมบอกก็คือ
นักเจ็ตสกีอายุสี่สิบปีชาวเกาหลีใต้

คือเรือเนี่ยไปกระแทกกับคลื่นแล้วตัวเนี่ยตกลงไปในน้ำ
หมดสติหมดสติแล้วจมน้ำทำไงฮะ

นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เองครับ
ในการแข่งขันเจสกีชิงแชมป์โลกนะครับ
จัดขึ้นที่ชายหาดจอมเทียนนะครับเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
นักกีฬาทีมชาติเกาหลีใต้หมายเลขแปดสิบสองนะครับ
ก็คือนายซุงวอนคิมอายุสี่สิบปีนะครับ
เขาขี่เจสสกีคู่ใจจากจุดสตาร์ทบึงออกมาเลย
บึงออกไปนี่ฮะนี่ครับตอนออกจากจุดสตาร์ทเราชี้เห็นว่า
ผู้เสียชีวิตนี่ชาวเกาหลีใต้เขาอยู่ตรงนี้
พอโค้งแรกผ่านไปโค้งแรกผ่านไปนะครับ
เจสสกีของในซุงเกิดเสียหลักครับนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห
นี่ถือว่าเป็นภาพสุดท้ายได้เลยนะ

ออกตัวปั๊บพอพ้นโค้งแรก
เขาไปกระแทกขึ้นทะเลอย่างแรงครับ
ร่างของนายซุงเนี่ยนะครับกระเด็นไปกระแทกน้ำ
ส่วนเจสสกีก็ลอยออกไปกลางทะเล
ทีมกู้ภัยรีบเข้าช่วยเหลือนะครับแล้วก็ค้นหาเขานะครับ
นำกลับเข้าฝั่งได้แต่ปรากฏว่าแต่ปรากฏว่า
นักกีฬาชาวเกาหลีใต้เขาหมดสติครับ

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนในตอนนั้นนะครับ
และระหว่างทางเป็นที่น่าเสียใจครับคุณผู้ชมฮะ
การแข่งขันครั้งนี้สูญเสียในซุงหัวใจเขาหยุดเต้น
ทีมกู้ชีพพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแล้วแต่ไม่เป็นผลครับ
เขาหมดสติแล้วก็ต้องจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานานขาดอากาศหายใจครับแต่อย่างไรก็ตามยังต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการจากจากผู้จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งฮะ

เสียใจด้วยนะน่าจะเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะเรื่องนี้นะ